ช่วงที่ผ่านมาวันที่ไหนนะเมื่อวันก่อนเอง

โอ้โหเชียร์กันยกบ้านยกเมืองคุณผู้ชม

สาวสวยไปเกาะขอบสนามกันเพียบเลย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

ได้ไงดาราสาวหน้าหมวยคนสวยคนนี้อวดโมเมนต์มุ้งมิ้งติดแฮชแท็กด้วยนะคะว่าถึงเละก็รัก
อ่าขณะที่ฝ่ายชายเองก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
โพสต์ภาพช่วงเวลาที่ฝ่ายหญิงบรรจงเช็ดหน้าที่แสนจะเลอะเปลือเปื้อนให้
ส่วนฟอลลอเวอร์ก็กรี๊ดกราดกันสนั่นโลกออนไลน์เลยนะคะแถม
มีมโนกันด้วยบอกว่าคู่จิ้นคู่นี้ให้เป็นคู่จิ้นกันเลยดีกว่าข้ามวงการต่างไซส์กันไปนิดนึงแต่ก็โอเคนะคะ
ก็บอกว่าจิ้นกันไปให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยค่ะ
คุณเมย์เนี่ยเขาเป็นดาราสาวที่อินกับกีฬานะ
คราวนั้นก็คุณหน่องปลื้มจิตไปแล้วหน้าแนบชิดกันมาแล้วนี่ก็ หอมแก้มเลยจ้ะไม่ใช่แค่หน้าแนบชิด
เขาหอมแก้ม ปลื้ม จิต ลงไอ จี ทำไมไม่หอมเจด้วยเจคงนึกใน ใจเนาะเออว่ะ
ทีมวอลเล็บบอลยังหอมได้ฟุตบอลไทยก็หอมได้เหมือนกัน
แต่ตอนนั้นเละไงก็แบบเขาเล่นไข่เล่นอะไรกันเขาเละเลยอาจจะไม่กล้าหอม
ฉันก็อยากให้จิ้นด้วยคู่นี้น่ารักดีเวลาคุยกันอย่างนี้
คุณเจอาจจะเมื่อยคอนิดนึง